พาไปดูพิธีรำแก้บนก่อน
หลังจากที่ชาวบ้านเข้าไปขอโชคขอลาบนะ
แล้วก็ถูกรางวัลก็เลยต้องมีการไปแก้บนกัน
และหลังจากแก้บนเสร็จแล้วจะพาคุณผู้ชมไป
ส่อง ซูมดูขันน้ำมนต์กัน
จะไปที่ไหนยังไงจังหวัดอะไรตามไปกันเลยค่ะ
ไปร่ายรำกันก่อนแก้บนกันก่อนนะคะ
มากันที่สวนป่าบ้านเสาตำบลสาวร้องไห้จังหวัดอ่างทอง
หรือนี่เราไปที่ไหนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
สารตะเคียนแม่แก้วเรือนทองนั่นเอง
สังเกตว่าวันนี้คึกคักเป็นพิเศษ
เนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจัดพิธีรำแก้บนแม่แก้วเรือนทองขึ้นนะคะ
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านเข้ามาบนบาน
ขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่ตะเคียนเอาไว้
แล้วปรากฏว่ากลับไปโอ้โห
ได้โชคได้ลาบมาชุดใหญ่เลย

มาเล่นแก้บนแล้วนะรอบหนึ่ง ใช่ถูกต้อง

ใช่แล้วนะคะจ้างนางรำมารำถวายมือมาแก้บนกันในเนี่ยในศาลกันเลยแบบนี้นะคะ
โดยตะเคียนแม่แก้วเรือนทองนี่นะเขาเล่ากันว่า
คือเป็นตะเคียนที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเคารพนับถือแล้วก็ศรัทธากันมาก
เล่ากันว่าวันที่อันเชิญแล้วก็เคลื่อนย้ายตะเคียนมาไว้ที่นี่เนี่ยเกิดอะไรรู้ไหม

เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด

ไม่ใช่อังกอร์ เขาบอกแบบนี้จริง อะไร
บอกว่าท้องฟ้ามันมืดครึ้มเลย

เป็นเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์ใจกับผู้ที่มาร่วมงานมากเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็มีผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้มาขอพรกับเจ้าแม่กันเยอะมากเลย
แล้วก็มีคนมาบนบานสารกล่าว
หลังจากที่บนบานสารกล่าวประสบความสำเร็จกันไป
ทั้งด้านการงานก็มีนะคุณ

ก็เลยร่วมกันบริจาคเงินจำนวนเกือบสองล้านบาท
เพื่อสร้างเรือนกระจกให้กับแม่แก้วเรือนทองแห่งนี้
เจ้าแม่ก็เลยมีเรือนกระจกเป็นสารที่ติดแอร์แบบนี้ค่ะคุณ

หลังจากจบพิธีรำแก้บนเสร็จแล้ว
ในวันแห่งการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบ
หลายคนก็พากันมาที่นี่
มาส่องอ่างน้ำมนต์แม่แก้วเรือนทองกันต่อ
ครับ หวังว่าเราจะต้อง
ได้เลขดงเลขเด็ดกลับไปเสี่ยงดวงในวันนี้กันบ้าง

สำหรับบรรดานักเสี่ยงดวงเสี่ยงตัวเลขทั้งหลาย
ว่าจะได้เลขอะไรกลับบ้านกันไปบ้าง
แล้วก็ได้โชคได้ลาบกลับมาหรือไม่
ทั้งหมดทั้งมวลย้ำคุณผู้ชมนิดนึงว่า
เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เพราะว่าบางทีบางคนที่เขาไปไหว้
หรือว่าไปบนบานสารกล่าวกับเจ้าแม่
เขาต้องการความสบายอกสบายใจนะคุณนะ
ใช่ไหมบางคนเขาก็ขอเรื่องการงานบ้างแหละ
เรื่องอะไรต่างที่เราเป็นกังวลอยู่

ใช่แล้วนะคะแต่ที่สำคัญเลย

ไปดูขันน้ำมนต์กันอีกครั้งนึงชัดเลยดีกว่า
เผื่อบางคนบอกว่ามาแวบเดียวดูไม่ทัน

เอาเนี่ยดูอย่างเดียวไม่พอ
ผมว่าเนี่ยแชะถ่ายรูปเพื่อส่งให้กับญาติพี่น้องได้ดูกันด้วย

เดี๋ยวเจ้าแม่ปลาทองต้องดูอะไรกันขนาดนั้นคะ